พาไปที่จังหวัดจันทบุรีนะคะก็เป็นเหตุที่หลายคนเสียใจเหมือนกัน
เพราะว่าต้นประดูกเก่าแก่อายุเกือบสามสิบปีค่ะล้มโค้นลงมา
แต่ว่าไม่ได้โค้นลงมาเปล่านะคะไปทับฝูงลิงสแหมตายเกลื่อนกว่าห้าสิบตัวเลย
สาเหตุที่โค้นก็เป็นเพราะว่าดินนั้นอุ้มน้ำฝนมากเกินไปและรากไม้ผุกร่อนค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในโรงเรียนเขาวงกฎรุจิรวงรุจิรวงสารามนะคะ
ตำบลเขาวงกฎอำเภอแก่งหางแมว
นี่แหละค่ะต้นประดู่อายุเกือบสามสิบปีขนาดใหญ่เลยโค้นล้มลงมา
แล้วก็มีฝูงลิงสมที่อาศัยหลับนอนอยู่บนต้นประดูกเนี่ย
ตกต้นไม้แล้วก็ถูกล้มทับตายไปกว่าห้าสิบตัวเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีลิงอีกหลายตัวที่ทั้งบาดเจ็บ
แล้วก็ตามกำพร้าจากพ่อแม่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย
นายรังสรรคุ้มตระกูลผู้อำนวยการโรงเรียนก็พาเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ
ก็มีซากลิงสแหมทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียตลอดจนลูกลิงรวมแล้วเนี่ย
ห้าสิบสอง ตัวนอนตายอยู่เกลื่อนพื้นเลยค่ะ ก็มีบาดแผลอยู่ตามตัวนะคะ
นักการพาโรงและนักเรียนอีกสามคนก็เลยต้องช่วยกันขนย้ายซากลิงไปฝังกลบที่หลังโรงเรียน
ติดกับเชิงเขาวงกฎเพราะว่าซากลิงก็เริ่มที่จะส่งกลิ่นเหม็นแล้ว
ขณะเดียวกันยังพบลิงสมัยที่รอดตายจากเหตุการณ์ต้นประดู่โค้นสี่ตัว
เป็นลิงใหญ่เพศผู้หนึ่งตัวลิงแม่ลูกสองตัว
แล้วก็ลูกลิงวัยประมาณหนึ่งเดือนที่กำพร้าแม่อีกหนึ่งตัว
ทั้งหมดอยู่ในสภาพที่อิดโรยเพราะว่าบาดเจ็บ
ก็ไปนอนพักในอาการที่สงบอยู่บนต้นไม้ใกล้กับต้นประดู่ที่โค้นล้มนี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าลูกลิงนะมีแววตาเศร้าสร้อยอย่างเห็นได้ชัดเลย
นายรังสรรค์ยังบอกด้วยว่าการที่ไม้ประดู่โค้นลงมาเนี่ย
น่าจะมาจากพื้นดินที่อุ้มน้ำจากฝนที่ตกหนักเมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
ประกอบกับระบบรากนั้นผูกร่อนแล้วเพราะว่าอายุก็ ยี่สิบแปด ปีแล้ว
ถือว่าเคราะห์ดีค่ะที่ขณะเกิดเหตุไม่มีคนอยู่แถวนั้น
ก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บที่เป็นคนนะคะ
เรื่องต้นมีการประสานไปยังเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ให้ช่วยตรวจสอบ
แล้วก็ช่วยเหลือเยียวยาลิงสมัยที่รอดชีวิตแล้ว
ขณะที่นักเรียนครูอาจารย์ตลอดจนชาวบ้านที่รู้ข่าว
ก็เสียใจแล้วก็เศร้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าฝูงลิงสมัยนี้เนี่ยอยู่คู่กับพื้นที่มานานหลายสิบปีแล้ว
สงสารลิงชาวเน็ตก็พูดถึงข่าวนี้กันเยอะนะ
ส่วนใหญ่ก็วิจารณ์ว่าจริงแล้วลิงมันว่องวัยปราดเปรียว
ทำไมถึงตายเพราะว่าต้นไม้ไปล้มทับ
แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุการณ์มาเกิดขึ้นช่วงดึกตีหนึ่ง

ลิงหลับหรือเปล่าเขาบอกว่า อนพักอยู่บนต้นไม้ หลับลึกหรือเปล่าน
แต่เชื่อว่าคือพอไม่ทันตั้งตัวแล้วด้วยความที่ต้นไม้กิ่งก้านอาจจะเยอะ
อาจจะหนีไม่ถูกทางเพราะว่าส่วนใหญ่โดนทับ
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะอุบัติเหตุจริงหรือเปล่าหรือเกิดอะไรขึ้น